เหตุอาจยกรรมที่เกิดขึ้นนะคะเป็นนุ่มก่อสร้าง
อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเซาเขาระแวงสาวคนสนิท

บอกว่ากลัวว่าหญิงสาวรายนี้
จะแอบปันใจให้กับชายอื่นนะคะ
แต่ว่าในช่วงกลางคืนนะคะคืนหนึ่งค่ะ
ไปพบว่าผู้หญิงคนนี้อยู่กับทหารหนึ่งคน
ก็เลยก่อเหตุทำร้ายร่างกายทหารนายนี้จนเสียชีวิตค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้ตรวจชันสูตรพลิกศพผู้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นทหารเพราะว่าสวมกางเกงลายพราง

ที่ร่างกายนี่มีบาดแผลที่บริเวณศีรษะที่ลำคอ
มีร่องรอยของการถูกตีด้วยของแข็ง
เขาเสียชีวิตอยู่ที่หน้าห้องเช่าไม่มีเลขที่นะคะ
อยู่ในซอยหลังวัดหัวลำโพงตำบลหัวสำโรง
อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ต่อมาไปทราบชื่อก็คือสิบเอกสารวุฒิสุนทรนันค่ะ
เป็นทหารสังกัดกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด นะคะ
มีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนเป็นผู้หญิงค่ะ
บาดเจ็บจากการถูกของมีคมบาด
เจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลเช่นกันนะคะ
ไปสอบสวนผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์

มารับฝ่ายหญิงช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้

หลังจากนั้นก็กลับเข้ามาพร้อมกัน
ในช่วงกลางดึกอยู่ในห้องกันสองคน
จากนั้นนายกล้านายกล้าก็คือหนุ่มที่มีอาชีพก่อสร้าง
ซึ่งพูดคุยอยู่กับ ฝ่ายหญิงมาก่อนหน้านี้นะคะ

แล้วก็มาเจอว่าทั้งสองคนอยู่ด้วยกัน
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็หวาดระแวงฝ่ายหญิงอยู่แล้วนะคะ

มาพร้อมอาวุธเป็นมีดแล้วก็เป็นไม้นะคะ
หลังจากนั้นพอได้มีดได้ไม้แบบนี้

เข้าไปฟันศีรษะฝ่ายชาย
ก็คือทหารจนเกิดการต่อสู้กัน
เขาบอกว่าสังเกตเห็นว่าผู้ตายน่าจะสู้ไม่ไหว

พอวิ่งหนีไปนายกล้าผู้ที่ก่อเหตุก็วิ่งตามไป

จนทหารนายนี้นอนแน่นิ่งไป
ก่อนที่นายกล้าจะขับรถหลบหนีไป
ตอนนี้ตำรวจทราบผู้ที่ลงมือแล้วนะคะ
จัดชุดสืบสวนลงพื้นที่หาตัวค่ะ